พื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ เกษตรกรเปลี่ยนแปลงเกษตรแบบเดิมๆ
ทดลองปลูกกะหล่ำปลีบนเนื้อที่สามไร่
แปลงกะหล่ำปลีที่เขียวกระจีสร้างสีสัน
และความสวยงามให้กับพื้นที่แบบนี้เนี่ย
ที่แน่ทำแล้วได้เงินแสนด้วยนะครับ ประมาณ
อุ้ยสวยสวยงามครับ

กะลำปีที่เกษตรกรเพิ่งตัดออก
น้ำหนักเนี่ยนะจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ขีดครับ
ส่วนกอกะหล่ำที่เหลืออยู่ปล่อยเลย

แขนงกะหล่ำได้แตกหน่อก็เก็บขายได้เงินอีกทางครับ
ชาวตลอดข่าวมาที่แปลงปลูกกะหล่ำปลี
บ้านบ่อลิงอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
มาพบกับพี่สุนันภูมิสาคู
เกษตรกรผู้เริ่มทดลองปลูกกะลำปลี
ที่เปลี่ยนจากการปลูกไร่มันสัมปะหลังและข้าวโพด
ปลูกกะลำปลีโดยการเลือกช่วงอากาศเย็นครับ
กะลำปีใช้เวลาในการเติบโตเพียงแค่สองเดือนไม่ถึงปีนะ
แล้วเกษตรกรที่จะได้เก็บผลผลิตส่งขายได้แล้วล่ะครับ
กะหล่ำปีจะเติบโตได้ดีในช่วงฤดูหนาวนี่แหละครับ
ลูกกะลำปลีได้น้ำหนักดีด้วยใช่ไหมครับพี่สุนัน
กะหล่ำก็ดีจ้ะดีแบบเพิ่มรายได้ปลูกพืชหมุนเวียนได้แต่ละเดือน
ราคาก็ดี ถ้าคนเคยทำเกษตรเขาบอกว่าดีอยู่ได้
ที่เห็นพี่สุนันแกพูดน้อยๆแบบนี้แต่ในใจลึกๆก็ยิ้มนะยิ้มเก่งซะด้วย
แล้วนอกเหนือจากนี้ยังทำการเกษตรเก่งด้วยนะครับ
เพราะรายได้ที่บอกว่าดีและอยู่ได้นั้นปีนี้เนี่ยเขาขายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ สิบสามถึงสิบสี่ บาทเลยนะครับ
และคาดว่าผลผลิตในปีนี้เนี่ยจะได้สักกี่ตันครับพี่สุนัน
ที่กะกะไว้ประมาณสิบตัก
ปลูกกะหล่ำปลีเป็นพืชหมุนเวียนบนเนื้อที่สามไร่ก็สร้างรายได้เสริมแบบนี้ทุกๆปีเลยครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ